สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะทนร้อนกันอีกสักหน่อยนะคะ
ช่วงนี้อุณหภูมิแต่สี่สิบองศา

จะมีฝนเข้ามาตกคลายร้อนแล้วค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าในระยะนี้

อากาศค่อนข้างร้อนจัดร้อนอบอ้าวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เตือนนะคะสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนฟ้าขนองเข้ามาช่วยดับร้อน
กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกยังร้อนจัดอีกหนึ่งวันเช่นเดียวกันค่ะ
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศา
สุดสัปดาห์นี้จะมีฝนเข้ามาช่วยดับร้อนคลื่นลมสงบค่ะ
ภาคใต้ฝนลดลงทั้งสองฝั่งเน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำ

อุณหภูมิสบายคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรไม่สูงมาก

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ช่วงนี้มีอากาศร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
รอฝนอีกนิดหน่อยนะคะสุดสัปดาห์นี้มาแล้ว
ในขณะเดียวกันค่ะสถานการณ์พายุในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย
ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ After experiencing a hot weather, the rain will come back again this weekend. Meanwhile, tropical storms in the Pacific Ocean are expected to move northward and not going to affect weather in Thailand.